เหตุเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชุมชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งจริงชาวบ้านเขาก็ปฏิบัติตามเรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ทุกคนเขากลัวแหละฮะเขาก็อยู่บ้านกันกักตัวกัน
แล้วก็บางคนถ้าจะออกไปนอกชุมชนก็ต้องผ่านด่านตรวจ
แต่ผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหคนนี้นะเขาตะโกนลั่นออกมาเลย
บอกว่ากูอยากติดคุกเขาเมาด้วยนะฮะ
และขี่รถจักรยานยนต์ในการฝ่าด่านตรวจ
ด่าพระด่าผู้ใหญ่บ้านท้าตำรวจ
เกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์นี้บ้างให้คุณผู้ชมมาติดตามกันนะครับ
เรื่องนี้นะฮะร้อนถึงทางด้านของผู้ใหญ่บ้านกับทางเจ้าอาวาส
ท่านต้องเดินทางไปที่โรงพักเลยนะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับลูกบ้านหรือคนในชุมชน
บอกไม่ไหวแล้วกับผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เมาอารวาสเหลือเกิน

แต่ตาคนนี้โอ้โหไม่กลัวอะไรเลย
แถมยังด่าพระท้าตำรวจท้าผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับ
โดยพระอธิการบงกฎธรรมธีโปท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งนาใหม่
ตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ท่านเดินทางไปที่สพสถานีตำรวจนะฮะ ภูทรเขาบางแกรก

ไปพร้อมกับนางละเมียดทองหลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง

โดยไปแจ้งความบอกว่าสืบเนื่องจากวันที่ แปด สิงหาคม
ขี่รถจักรยานยนต์ในสภาพมึนเมาสุรา

เขาทำหน้าที่ในการเข้าเวรประจำจุดของหมู่บ้านนั้นอยู่

หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าด่านทะลุไปด้านหลังเลยคุณ
ลุด่านเลยซึ่งเป็นสารที่กักกันตัวผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
โดยผู้ชายคนนี้ไม่สนใจอะไรเลย

จะไปกินเหล้ากับเพื่อนที่อยู่ด้านหลัง
ไม่สนใจคำตักคำเตือนของทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามไปห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ยอม
นายจักรชัยก็ไม่สนใจพร้อมพูดท้าทายเจ้าหน้าที่
ผู้ใหญ่บ้านต้องเอาเรื่องนี้มาแจ้งความกับตำรวจด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นว่าพระเจ้าอาวาสรูปนี้
ท่านโชว์มือถือคุณโชว์มือถือให้ดูเลย

คือในมือถือเนี่ยมีข้อความที่นายจักรชัยเนี่ย
เคยด่าพระลงโซเชียล
นี่ฮะด่าพระลงโซเชียล
ท้าเลยกูอยากติดคุกว่ะแล้วกูก็ด่าพระได้เลย
พระท่านก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาแจ้งความ
ทีนี้พอแจ้งความเรียบร้อยนะคุณนะ
ตำรวจต้องไปตามจับกลุ่มตัว
ไปเจอนายจักรชัยในสภาพแบบไหน

โอ้โหเมื่อกี้ตำรวจไปจับนายจักรชัย
หรือนายจักรชัยจับตำรวจกันแน่
ดูท่าทางเขานะคุณนะโอ้โหมาตบไหล่ตำรวจเลยนะฮะ

เพราะได้รับแจ้งจากทางพระอธิการบงกฎท่าน

หมินประมาทพระก็เลยไปแจ้งความ
ส่วนทางด้านของนางละเมียดทองหลีผู้ใหญ่บ้าน
ก็บอกโอ้โหนายจักรชัยเป็นลูกบ้านที่ไม่ดีเลย
นะครับทั้งเมาแล้วก็ไม่ปฏิบัติตน
ตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า

ครับผม พอไปกินเหล้าแล้วกลับบ้านลูกบ้านอีกแค่นั้นเนี่ย อืม
ก็ไม่มีการต่อว่าแจ้งหน้าที่ตำรวจมาเขาก็ไม่ฟังเราใช่ไหม
ไม่ยอมฟังไม่ยอมอะไรแล้วก็ พูดจาไม่ดี
พูดจาไม่ดีเช่นว่าข่มเหงพวกบ้านบ้างอะไรบ้าง
ตามคลิปอัดคลิปไว้ แล้วก็ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอะไรด้วย
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญออกไปได้จากบ้านหลังนี้
แล้วก็ไปว่าต่ออีกบ้านหนึ่ง
ข้อสำคัญคือเขา ลัดคือขี่ขับรถเข้าไปในสถานที่
ที่กักกันตัวของผู้ป่วยโควิด
อันนี้เป็นที่ห่วงห้ามอยู่แล้ว ครับใช่ใช่แล้วก็มายังจะมากินเหล้าอีกแล้วอะไรแล้วก็ นะครับ
นอกจากขี่รถเข้าไปฝ่าด่านแล้ว
ยังเข้าไปในพื้นที่กักตัวของผู้ป่วยโควิด
โดยไม่กลัวการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลยนะคุณ
คือในช่วงที่นายจักรชัยเมานอกจากอย่างที่บอกไปขี่ฝ่าด่านแล้ว
ยังขี่เข้าไปในวัดทุ่งนาใหม่ไงคุณ
บุกไปยังกุฏิเจ้าอาวาสไปต่อว่าไปด่าทอเจ้าอาวาส
เรื่องอะไรรู้ไหมฮะเรื่องที่จะมีการตั้งสำนักทนายความภายในวัด
มีการโต้เถียงกับท่านเจ้าอาวาสและท้ายที่สุดนะนายจักรชัยเนี่ยนะ
ก็มีการโพสต์ข้อความอย่างที่เห็นในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ที่พระท่านโชว์เมื่อกี้ยังไม่ทันอ่านข้อความให้ฟัง
คือนายจักรชัยเขียนว่าลืมไหมฮะ
เกลียดพระวัดเก่าทุ่งนามันตัดกิเลสไม่ได้
มันให้ตำรวจมาจับผมนะฮะ
เป็นพระจังจุดนะฮะเดี๋ยวผมจะแชร์นะครับ
จะแชร์ให้หมดเลยให้มันอยู่สำนักไม่ได้เลย
พระหัวจุดจุดนี่ฮะ
แล้วบอกว่ากูทำใจไม่ได้กูจะยอมบาปอะไรอย่างนี้นะครับ
นี่เป็นข้อความที่เขาเขียนในโลกโซเชียล
จนทำให้ท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งนาใหม่ต้องเอาข้อความนี้มาแจ้งความ
เพราะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าปรึกษาทนายแล้ว
ทนายบอกอันนี้มันเหมือนหมินประมาทนะคุณนะ
แล้วก็หมินประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
ก็เลยเป็นอีกข้อหาหนึ่งนะครับ
นายจักรชัยอยู่พื้นที่หมู่สี่นะคุณนะ
แต่เมื่อกี้ไประลานในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ทีนี้ก็ต้องกลับไปดูว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ต้องคุมลูกบ้านคนนี้ให้อยู่

ผู้ใหญ่หมู่สี่คือผู้ใหญ่ศักดาสัชชาบอกว่านายจักรชัย
ชอบดื่มเหล้าเมาเอะอะโวยวายอารวาสใส่ชาวบ้านไปทั่วเลย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีประวัติคดีพยายามฆ่าเมื่อประมาณปีห้าสี่
สารก็ตัดสินแล้วก็ทำเรื่องพักโทษให้กลับมาอยู่ที่บ้านตรงนี้
ซึ่งผมเองนะเป็นผู้ใหญ่ผมก็เซ็นรับรองให้
เพราะคิดว่าจะกลับตัวมาเป็นคนดี
แต่มาอยู่ในชุมชนในพื้นที่ยังมีพฤติกรรมแบบเดิมอีกนะครับ

ได้ทำการทั้งสอบปากคำเจ้าอาวาสสอบปากคำผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่
แล้วก็สอบปากคำอสมในพื้นที่ด่านที่เกิดเหตุนะครับ
จากนั้นก็ต้องนำตัวนายจักรชัยมาสอบสวน
ถ้ามีความผิดจริงก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปให้ได้เลยนะฮะ